เริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนสะพานไทยญี่ปุ่นถนนพระรามสี่

รถเบ้นคันนี้เมื่อคืนนี้
ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าประมาณตีหนึ่ง ใช่ค่ะ
จอดอยู่บนสะพานก่อนเพราะว่ายางข้างหน้าเนี่ยมันแตก
คงไปชนขอบสะพานอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่บนรถ
ระหว่างนั้นมีคนขี่จักรยานยนต์คันหนึ่ง
ขึ้นมาบนสะพาน แล้วก็มี ผู้หญิงสูงอายุซ้อนท้ายมาด้วย ค่ะ

เห็นรถจอดอยู่เขาก็พยายามจะเบี่ยงหลบนะฮะ
ช่วงจังหวะเบี่ยงหลบเนี่ย มีรถเก๋งคันหนึ่งที่ตามหลังมา

ก็เลยชนกันเข้าไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้จบตรงนั้นไง
อ่าแทนที่คู่กรณีระหว่างจักรยานยนต์กับรถเก๋ง
มอเตอร์ไซค์ ค่ะ มอเตอร์ไซค์ ข้างหน้าเขาจะยุบจะบุบเนี่ยนะ คนขี่จักรยานยนต์ก็พยายามไปเอาเรื่องนะฮะ
แต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นคนที่อยู่บนรถเบนส์ เป็นผู้ชาย
เดินมาลักษณะเหมือนจะระงับเหตุ แต่การระงับเหตุมีการยิงปืนขึ้นฟ้า ค่ะ อ่า
มีกู้ภัยมามีรถพยาบาลมาก็ไปยิงปืนขึ้นฟ้าอีก ค่ะ
ไปเอากล้องหน้ารถอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยมันก็เลยชุลมุนวุ่นวายนี่นะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือผู้ชายที่ขับรถเบนส์
ไปไปมามาที่มายิงปืนขึ้นฟ้าบนสะพานเมื่อคืนนี้เนี่ยเป็นตำรวจนะฮะ
เป็นตำรวจนะครับเพราะว่าตรวจสอบจากบัตรที่อยู่ในรถนะครับหรือว่าหมวกของตำรวจก็มี
เนี่ยนะฮะ ตามชื่อเนี่ยคือพันธุ์ตำรวจเอกเกียรติศักดิ์
ตอนนี้มาช่วยราชการอยู่ที่ กองบังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสองนะฮะ
เดี๋ยวเรามีกราฟิกเหตุการณ์ในช่วงเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชม
บอกเล่าของคนขี่รถจักรยานยนต์นะ คนขี่รถจักรยานยนต์ชื่อว่านายชนะชนเปาะแดงนะครับ
ก็มีอาการบาดเจ็บนะฮะยังมีขาซ้ายที่ยังยอกอยู่มีรอยถลอกฟกช้ำตามร่างกาย
นายชนะชนนะครับเมื่อคืนนี้นะที่ถูกชนจนบาดเจ็บเนี่ย
คนนี้ฮะแต่ก็ไปเอาเรื่องคนขับรถยนต์ที่ชนเขาด้วยนะ
ไปต่อยหน้าเขาหนึ่งครั้ง แต่ก็ต้องหลบมาขอบสะพานก่อน
เจอตำรวจที่ขับรถเบ้นยิงปืนขึ้นฟ้าตอนระงับเหตุเข้าไป
เขาเล่าเหตุการณ์แบบนี้ครับเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มากับแม่จะพาแม่ไปปากคลองตลาด
นี่ฮะเราทำเป็นภาพกราฟิกแบบนี้นะ พอขี่ขึ้นมาบนสะพานนะครับเป็นสะพานไทยญี่ปุ่นถนนพระรามสี่ฝั่งขาเข้า มีรถกระบะใส่คอกเหล็กเปิดไฟขอทางอยู่เขาก็ชะลอรถแต่รถเก๋งสี
ขับตามหลังมาเนี่ยเบรกไม่ทันชนเขา
แต่ความจริงแล้วกระบะใส่คอกเหล็กอะไรเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่คู่กรณี มันคือรถเบนส์สีดำที่จอดอยู่ข้างทาง
ค่ะนะครับอ่า พอเบรกไม่ทันชนเขาจนล้ม
แม่เขาก็กระเด็นตกจากรถจักรยานยนต์
พอลุกกันขึ้นมาได้ นายชนะชนเขายอมรับว่าเขาโมโหมาก นะ
เข้าไปเอาเรื่องกับคนขับรถเก่งที่ชนเขา
ต่อยเขาไปครั้งหนึ่ง ระหว่างนี้อยู่อยู่ก็มี ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งที่ขับรถเบ้นสีดำที่จอดยางแตกอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เดินลงมา ระหว่างที่เขากำลังมีปัญหาอยู่กับคู่กรณี
ผู้ชายคนขับรถเบ้นมาถามว่ามีอะไรกันเกิดอะไรขึ้น
นายชนะชนตอนนั้นก็ กำลังโทรศัพท์จะไปบอกแฟนด้วยนะครับ
หัวเสียค่ะ อ่าบอกว่าถูกผลักหัวอันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะ
เขาบอกเขาถูกผลักศีรษะแล้วก็แย่งโทรศัพท์มือถือไปจากเขา
เขาก็เอ๊ะเอาเข้าไปทำไม แต่ผู้ชายคนนั้นเดินกลับไปที่รถ
เขาก็เดินตามไปนะเพราะจะไปเอามือถือคืน
ผู้ชายคนนี้ไปหยิบปืนออกมาแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าหลายนัด
แล้วก็ตะโกนบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
แล้วก็มีการโทรไปหาปลายสายลักษณะเหมือนเป็นลูกน้อง
บอกว่าเออเนี่ยถ้ามีปัญหาอยู่บนสะพานอย่างนี้ยิงคนได้ไหม
เอออยากจะยิงคน ค่ะ นี่ฮะ แล้วสักพักหนึ่งก็มี
กลุ่มผู้ชายมาสี่ห้าคนใส่เสื้อเชิดแขนยาวสีขาวกางเกงสแล็ก
แล้วก็รับผู้ชายคนขับรถเบนส์ที่ยิงปืนไป

เดี๋ยวฟังเสียงนายชนะชนคนขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ
รถเก่งคันสีดำคู่กรณีพี่ขึ้นมาอย่างเร็วเลยชนท้ายผมกับแม่
ผมก็ลงไปนอน แล้วคือความที่ผมโมโหพี่เขาไม่ยอมลงมาดูแม่ผม
เย็น พอไปมาพักหนึ่งผมบอกงั้นผมผมโทรหาแฟนผมก่อนผมผมเจ็บผมเจ็บตัวอะ
ก็โทรหาแฟนกำลังเอาฟ้าสับขึ้นมาโทร

เสร็จปุ๊บเขาเดินมาอีกไหนมึงไหนทำไมทำไมอะไรกับเขาเนี่ยแหละ

ว่ากูขอยิงกระบานคนได้ไหม
เนี่ยกูอยากยิงกระบานคนบอกกูขอยิงสักทีได้ไหม
ผมก็กลัวนะพี่ผมก็นั่งผมก็กลัว

ผลักหัวผมเดียวพี่ผลักหัวไปมึงไปไหนมึงก็ไป
ขับไล่อย่างเงี้ย ใช่ครับ
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุบนสะพาน
เขาก็มาดูกันนะฮะก็เจอผู้ชายคนที่บอกว่าเป็นตำรวจนั่นแหละ
ก็เป็นตำรวจจริงนั่นแหละ ก็พยายามมาห้ามบอกว่าไม่ได้เรียกมาทำไมอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็ยิงปืนขู่เหมือนกันนะแต่เขาก็ให้เอาตัวแม่ของนายชนะชนคนขี่จักรยานยนต์ที่บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลนะฮะ
เดี๋ยวฟังกู้ภัยหน่อยนะครับกู้ภัยที่ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ
ช่วยคนเจ็บแล้วก็ยกมือไหว้ขอพี่เขาพี่คะขออนุญาตขอขอคนเจ็บก่อนได้ไหม
เขาบอกว่าได้ได้ก็มันมีสองลายก็อีกหนึ่งลายเป็นผู้ชายเขาบอกไม่ให้ให้ผู้หญิงคนเดียว
แต่เขาเดินมาที่รถแล้วก็ตบรถบอกว่าเออกล้องเนี่ยเอาไปนะมีปัญหาอะไรไหม
ถ้ามี น่ะ อืม
มีผู้อยู่ในเหตุการณ์อีกคนนึงก็คือแม่ แม่ของนายชนะชนที่ซ้อนจักรยานยนต์มานี่นะ
แม่ก็ให้สัมภาษณ์
เอาไว้นะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
เนี่ยคุณแม่คือล้มอะจักรยานยนต์ล้มอะ
ค่ะหนักเหมือนกันนะคะ ใช่แล้วก็มีพี่ชายของนายชนะชนด้วย
เพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยแม่เขาก็โทรไปหา
ค่ะ เดี๋ยวฟังดูนะครับพยานแวดล้อมต่างๆในตอนเกิดเหตุเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้าง ชนเราแล้วจะยังไม่ลงมาดูด้วยนะทีแรก พอโดนแล้วลงมาพอลงมาเลือดอาบแล้ว คนที่ว่าเป็นตำรวจที่เขาบอกว่าเป็นตำรวจคันนั้นน่ะ เฮ้ยมึงทำไม่นี่
แล้วลุงบอกว่าเอ้าก็ไม่ลงมาดูแม่ผมว่าชนแม่ผมอะ ผมก็โมโหอะ เราก็กิ้งอยู่กลางถนนนั่นน่ะ
แย่งโทรศัพท์ลูกลงสายยกมือไหว้ขอนะยังจะไม่ให้เลย
พอไหนไหนมันขอมันก็เดินกลับไปที่รถดิ
พอเขาเดินกลับไปที่รถก็ควักปืนยิงสาดไปเลย
ยิงสิหลายนัดเลยอะ
ผมคุยแค่คู่กรณีผมกับคู่กรณีว่าจะเอายังไงกับแม่ผมเท่านั้นเอง
พอคุยจบปุ๊บเขาเดินเลยอะไรอะไรมึงยังไม่ไปเหรอ
เขาหยิบปืนมายิงเลย ยิงไปยังไงพี่
นี่เลยครับหันปากกระบอกปืนมาหาผมเลย
แต่ผมเฮ้ยพี่ถ้า ผมบอกเฮ้ยพี่มายิงอะไรผมเนี่ย
ผมหันอย่างนี้แล้วปั้ง
เท่ากับว่าถ้าเคลียร์กันเป็นเปราะไปนะครับ
ก็คือจักรยานยนต์ของนายชนะชนที่มากับแม่เนี่ย
อ่านายชนะชนบอกว่าเขาเคลียร์คู่กรณีแล้ว

เรื่องที่เขาชนจนบาดเจ็บอะไรกันเนี่ย
แต่เขาติดใจเรื่องของ
ช่วยระงับเหตุเห็นมีเหตุชนรถชนกันทะเลาะวิวาทอะไรกันเนี่ย
ยิงปืนขึ้นฟ้ามาเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไป
กู้ภัยมาก็มีการยิงปืนขู่อะไรพวกนี้

ใช่นี่นะฮะกรณีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
รายงานล่าสุดเนี่ยยืนยันว่าเป็นตำรวจจริงนะฮะ
ตามบัตรข้าราชการที่อยู่ที่รถเลยนะครับ

แต่มาช่วยราชการอยู่ที่ กองบังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราพยายามติดต่อกับท่านนะฮะเพื่อจะฟัง
เออมันเกิดอะไรขึ้นกับคืนวันนั้นแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้นะครับ
แต่ตามรายงานบอกว่าหลังเกิดเหตุ พันธุ์ตำรวจเอกเกียรติศักดิ์ได้ไปพบพนักงานสอบสวน
ที่สอนอทุ่งมหาเมฆแล้วนี่ฮะ ภาพนี้ครับได้มาพบแล้ว
ช่วงเช้าที่ผ่านมา ใช่นะครับซึ่งตามรายงานบอกว่า
พันธมตเอกเกียรติศักดิ์ได้มารายงานข้อเท็จจริงให้กับ พนักงานรับทราบ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถด้านซ้ายเนี่ยไปชนขอบสะพาน
ยางก็เลยแตก แล้วก็ติดค้างอยู่กลางสะพาน
แล้วไปเจออุบัติเหตุจักรยานยนต์กับรถยนต์นิสสันอันเมล่าสีดำนะครับ
ระหว่างนั้นเห็นเขาว่าเห็นคู่กรณีเขามีปากเสียงกัน
ก็เลยเข้าไประงับเหตุแต่ทั้งสองฝ่ายไม่ยอมเชื่อว่า
ตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจ พันหน่วยเกียรติศักดิ์
อ้างว่าอย่างนี้นะ พอทั้งสองฝ่ายไม่ยอมเชื่อว่าตัวเองเป็นตำรวจ
แล้วก็ยังมีเรื่องทำร้ายร่างกายกันจนบาดเจ็บจึงจำเป็นต้องใช้ปืน
ยิงขึ้นฟ้าเพื่อระงับเหตุ อ่า ส่วนกรณีที่มีกู้ภัยมา
แล้วก็ไปเอากล้องวงจรปิดหน้ารถออกไป อันนี้เขาชี้แจง
บอกว่าก็ต้องการเพียงแค่ขอความร่วมมือว่าอย่าเอาภาพไปเผยแพร่
เพราะมันอาจเป็นความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนได้
ตอนนั้นต้องการเข้าไประงับเหตุเท่านั้นไม่ได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ต้นสังกัดเขาก็จะตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อที่จริงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

เรื่องต้นก็คือจะดูก่อนว่าเป็นการเข้าไปช่วยระงับเหตุจริงหรือไม่
ตามข้อเท็จจริง ที่ทั้งสองฝ่ายได้ ให้การเอาไว้

แต่อันนี้มันก็ต้องไปดูแล้วแหละว่ารายละเอียดข้อเท็จจริงเป็นยังไง
แล้วทาง พันธุ์ตำรวจโทนรงยิ้มปั่นนะฮะ
ท่านเป็นรองภูมิกับการสอนอทุ่งมหาเมฆบอกว่า
ที่สำคัญก็คือเดี๋ยวต้องไปหากล้องวงจรปิด

ถ้ามีกล้องวงจรปิดบนสะพานเนี่ยแล้วมองเห็นเหตุการณ์ในช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ย

เป็นการที่ตำรวจไปเจอเหตุซึ่งหน้า

เพียงแต่ว่าคำถามก็คือว่า
แล้วมันมีการตรวจวัดแอลกอฮอลอะไรกันเกิดขึ้นหรือเปล่าในคืนวันนั้น

ที่เกิดเป็นคู่กรณีกันบนสะพานในคืนที่ผ่านมา